ฝั่งหนึ่งเป็นขาประจำนะฮะ
ฝั่งหนึ่งเป็นขาจร
เจ้าถิ่นนั่นแหละพูดง่ายค่ะประจำนะคะ
แท็กซี่ค่ะคุณผู้ชมเขาทะเลาวิวาสกัน
เพราะแท็กซี่ที่เป็นขาจรเนี่ย

ลุงเดี๋ยวรอตรงนี้นะเข้าไปซื้อของแป๊บเดียว
เดี๋ยวออกมาระหว่างที่ลุงแท็กซี่ขาจร
แกรออยู่นะฮะถูกขาประจำ
ต่อว่าแบบนี้ค่ะ ลองคุยสิเป็นยังไง คอยลูกค้าผมก็บอกให้ไปจอดข้างหลัง แล้วผมคอยลูกค้าผม
แล้วคุณมาแบบนักเลงอีกวันจะจอดได้

ผมเข้าใจว่าตรงนี้มีวิน รู้มีวินไม่

วินก็จอดก็จอดอยู่บนถนนหลวงด้วย

คือ ฝั่งเสื้อขาวเนี่ย

แท็กซี่ที่มาจอดรอลูกค้าที่เขาไปซื้อของเนี่ยนะคะ ครับ
เขามาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นลานจอดรถ
ให้สำหรับลูกค้าที่มาซื้อของในตลาดเนี่ยจอด
แต่แท็กซี่ที่เป็นขาจรเนี่ยคือเข้าใจว่า
พี่เสื้อขาวที่เป็นวินเจ้าถิ่นเนี่ยคิด

คือไอ้คนที่จอดจอดรอลูกค้าไปซื้อของ
คนที่มาด่าเนี่ยก็คือเขาไม่ให้จอดมารอลูกค้าตรงนี้

แต่อย่างที่ปุ้ยบอกมันมันคุยคนละเรื่องไง ใช่ นี่แหละค่ะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดน้องจอกนะสุดท้ายแล้วโชเฟอร์แท็กซี่ขา

นี้มาโพสต์ในกลุ่มรวมพลคนขับแท็กซี่

ผมบอกว่าผมรอลูกค้าครับ

ลูกค้าเรียกไปกลับจอดรอในพื้นที่ตลาด

แต่มีรถเจ้าถิ่นเดินมาหาเรื่อง

วินก็คือแท็กซี่ประจำถิ่นเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์มาไล่แท็กซี่ขาจรนะคะ

เป็นแค่การจอดรอลูกค้า
ไม่ได้มาแย่งลูกค้า

คุณลุงก็แอบใจร้อนไปหน่อย